อุดรอีกแล้วคราวนี้ในหอยแคลงอืม

จริงพาไปร้านอาหารนี้เลยนะคะ
พาไปคุยกับเจ้าของร้านขายส่งอาหารทะเล
เออเอามาโชว์อย่างนี้หอยแคลงจริง หอยแครงจริง
ไม่ใช่แคลงตรงไหนเอาปากกาไปวงนั่นนะคะ
ป่ะนี่คือคุณบานเย็นดำนินอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นเจ้าของร้านร้านขายส่งอาหารทะเลอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เนี่ยโชว์ให้เราดูแบบนี้เม็ดขาวคล้ายกับมุกเมโลนะ

เธอเล่าบอกว่านำหอยแครงมาลวกกินที่บ้าน
ขณะแกะหอยตัวแรกผ่านไปตัวที่สองนี่แหละค่ะ

มุกสีขาวขนาดเท่าหัวไม่คิดไฟ

เก็บไว้ไม่ได้บอกใครอาจแต่บอกผู้สื่อข่าวของเรา
ซึ่งการเจอมุกเมโลครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ

มันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะเนี่ย

บอกว่าก่อนหน้านี้ไปไหว้ทำบุญ
ไปไหว้พระทำบุญมาอธิษฐานจิตต่อหน้าหลวงพ่อ

ว่าขอให้การค้าขาย เจริญ รุ่งเรืองแล้วเราก็ไม่ ได้บอกไม่ ได้อะไร
ที่สุดเนี่ยมาพบ มุกเมโลก็ถือว่า โชคดีนะคะ ก็ คิด ว่า

จากนี้จะเอาไปตรวจพิสูจน์ว่า
เป็นมุกเมโลของจริงหรือไม่นะคะ
นี่ที่แรกอุดรธานียังไม่หมดพี่เบิร์ต

สมุทรสาครสมุทรสาครพ่อค้าขายยำทะเล
โอ้โหใส่กล่องเรียบร้อยเลยนะคะ
ไปเจอเม็ดสีขาวคล้ายกับมุกเมโลนะคะ

พ่อค้ารายนี้บอกว่าเปิดร้านขายยำ
แล้วก็ร้านเนี่ยมียำหอยแครง
ขายดีมากเป็นอันดับต้นเลยนะคะ

มาแกะขายทุกวันวันละประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัม

ขัดเศษหินขัดเศษดินที่อยู่ในหอยแคลงออก
ไปเจอก้อนแข็งคิดว่าเป็นลูกปูตัวเล็ก
ก็เลยเอามาล้างน้ำดูเฮ้ยมันไม่ใช่

เน็ตส่วนใหญ่บอกว่ามันคือมุกเมโล
แต่เพื่อความชัวร์บอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปตรวจพิสูจน์เช่นเดียวกันค่ะครับ

มีอีกเหรอ อืม มีอีก ส่วนหนุ่มคนนี้เจอมุกในหอยแครงเช่นเดียวกัน
รวยแล้วแหละไอ้ก๊อตเอ้ยมึง รวยแล้วแหละไอ้ก๊อตเอ้ยมึงโอ้โห
มุกเมโล ถูกแล้ว ไม่รู้ เห ครับ นื่อยใจ

ตา ใส่แป๊ว เลย แล้วตาปลาทูมันหล่นลงไป

พอแล้วเปลี่ยนข่าวได้ มุกเมโลมุกไมโลนะคุณผู้ชมครับ